ใครชอบทำอาหารแบบฝรั่งเศส
มาไกลจากฝรั่งเศสมาทำให้คุณผู้ชมได้ชิมกันนะครับ

เมนูพิซซ่าต้นตำรับเสิร์ฟพร้อมมะกอกจากเมืองนียง

ที่เมืองเอ็กซองโปรวองซ์ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
เชฟมาปรุงอาหารให้เราทานกันที่ร้าน

ทั้งกรุงเทพและหัวหินเนี่ยนะครับได้นำเชฟนะฮะชองมาร์คมองโซ

ก็คือเริ่มเป็นเชฟตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ
แล้วก็ตอนนี้เขามีร้านอาหารของเขาเองนะฮะอยู่ในเมืองฝรั่งเศส
ที่มาจะเป็น fine dining แบบฝรั่งเศสนะครับผม
ก็คือเชฟเนี่ยได้รังสรรค์เครื่องปรุงนะฮะมาจากฝรั่งเศสเองเลย
นำมาเครื่องมือเนี่ย import มาก่อนที่จะเชฟมาถึง

เขายังต้องสอนทีมงานของทางโรงแรมนะฮะ
ที่จะช่วย support ว่าจะต้องทำอาหารยังไง

เป็นเหมือนที่เราบินไปกินที่ฝรั่งเศสเลย
วันนี้เชฟมาโชว์ลีลาการปรุงอาหารอย่างพิถีพิถัน

ให้เราได้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
เมนูนี้คือลูกแกะย่างเนื้อนุ่ม
ความพิเศษของจานนี้เจือกลิ่นใบไทม์หอมกรุ่น
เป็นเมนูเอกลักษณ์สไตล์โปรวองส์ค่ะ
ปิดท้ายด้วยเมนูของหวานสุดพิเศษ

ชิมแล้วสัมผัสได้ถึงสไตล์ฝรั่งเศสแท้เลยค่ะ
ใครอยากมาทานดินเนอร์หรูอาหารสไตล์ฝรั่งเศสแท้
เฉพาะวันที่ หนึ่ง และ สอง มีนาคม

ราคาคนละ แปดพัน บาทต่อมื้อค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน